ไขเงื่อนงำนี้กันดีกว่า
สรุปมันกลายเป็นว่าจะต้องตั้งคำถาม
แล้วว่านี่คืออุบัติเหตุหรือการถูกฆาตกรรม
ขับรถลุยฝ่ายน้ำล้น

มันจะกลายเป็นเหตุฆาตกรรมได้ไหม
เพราะว่าประหลัดอีกคนนึงรอดมาแล้วเดี๋ยวต้องไปดูนะว่าร่องรอยคนตายมันเป็นรอยกระสุนหรือเปล่า ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ปลัดอำเภอสนามชัยเขตนะคะขับรถไปตกฝายน้ำร้นเป็นภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นที่จังหวัดสระแก้วนี่คือรถยนต์โตโยต้าสีบรอนซ์ค่ะมาด้วยกันสองคนตายหนึ่งรอดหนึ่งนะคะโดยคนที่เนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะ
คือนายคมสรรนะคะสุระนัทธกุลอายุสี่สิบเจ็ดปีหรือประหลัดคมสรรเนี่ย
คือเจ้าหน้าที่พบว่าเขาเนี่ยจมน้ำเสียชีวิตอยู่ในน้ำฝ่ายน้ำล้นบ้านเกาะรังในตำบลหนองว่า
ที่จังหวัดสะแก้วซึ่งจุดนี้เนี่ยก็พบตรงที่รถนั่นแหละจมอยู่
ใช่คือเป็นคนขับนะที่จมลงไปแล้วก็ตายคารถนะฮะ
ทางด้านของประหลัดอำเภอสนามชัยเขตที่มาด้วยกันอีกคนนึงคือปลอดภัย
คือจ่าเอกเกริกชัยโพทองจ่าเอกเกริกชัยเล่าแบบนี้ว่าตอนเกิดเหตุ
หลัดคมสรรเป็นคนขับรถตัวเขาเองเนี่ยก็นั่งอยู่ด้านข้างนั่นแหละ
ขับมาจากบ้านทุ่งนะคะตรงบ้านทุ่งส่อหงสาไปยังวัดพวงนิมิตรที่อำเภอเขาชะกัน

รถเกิดการเสียหลักแล้วทำให้ตกลงไปในน้ำ
นี่คือจากปากคำของประหลัดนะคะทางจ่าเอกเกริกชัยเล่าให้ฟัง
ระหว่างที่รถกำลังจะจมน้ำเขาบอกวินาทีนั้นเขาเป็นคนเอาปืนยิงกระจกสามนัด
เพราะต้องการเอาตัวรอดแล้วหนีออกมาจากรถได้เลยทำให้เขารอดชีวิตเลยนะคะ
แต่เจ้าตัวบอกว่าไม่รู้ว่ากระสุนไปถูกผู้ตายหรือไม่
จากนั้นวิ่งไปหลบในป่าแล้วไปแจ้งชาวบ้านให้มาทำการช่วยเหลือ
แล้วบอกว่ามีรถมาตกน้ำตรงบริเวณนี้
ตอนแรกก็คิดว่าเป็นเรื่องของรถตกน้ำธรรมดานะ
แล้วก็ตัวของจ่าเอกเกริกชัยพยายามที่จะเหมือนใช้เท้าทั้งถีบกระจก
ใช้มือชกกระจกแต่มันไม่ได้ก็เลยต้องใช้ปืนยิงกระจก

เพราะว่าเวลาที่เกิดเหตุมันเกิดเหตุสามทุ่มไง
แต่ทำไมตอนที่ไปแจ้งคนขอความช่วยเหลือ
มันคือเช้าอีกวันหนึ่งหกโมงเจ็ดโมงเช้าอะ
ชั่วโมงตรงนั้นระหว่างนั้นทำอะไรอยู่

ว่าที่จ่าเอกเกริกชัยรอดออกมาได้คนเดียว
ส่วนอีกคนจมลงไปกับน้ำเพราะอะไรกันแน่
ข่าวนี้เราขึ้นไว้เลยนะ Investigate คือต้องสืบสวนเชิงลึก
ซึ่งประหลัดคนที่เสียชีวิตและเป็นคนขับรถเนี่ยก็คือประหลัดคมสรรนะคะ

ตำรวจเขาสงสัยว่าเหตุการณ์มันเกิดสามทุ่ม
ก็อาจจะน่าแปลกไหมทำไมถึงมาแจ้งเหตุในช่วงหกโมงเช้า
แล้วตอนนั้นดูช่วงเวลามันดูไม่สอดคล้องกัน
ในขณะที่ทางด้านของจ่าเอกเกริกชัยตอนนั้นทำอะไรอยู่กันแน่
ตั้งแต่สามทุ่มยานเช้านะทำอะไรอยู่ ใช่ค่ะ
ส่วนศพของประหลัดคมสรรที่เสียชีวิตก็ดูมีพิรุษ
ยังไม่สามารถระบุได้นะว่าแผลที่เจอ
บริเวณขมับข้างขวาของประหลัดคมสรรเนี่ยมันเป็นร่องรอยของกระสุนหรือไม่
และยังมีแผลฉีกขาดที่บริเวณหูซ้ายมีแผลที่แขนขวาด้วยสองแผล
ส่วนสภาพรถเนี่ยกระจกด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของคนขับ
ฝั่งคนขับเนี่ยคือแตกนะคะไม่ได้เจอร่องรอยของกระสุน
ไม่พบคราบเลือดในตัวรถแล้วก็เบาะรถด้วย
โดยรอบของรถเนี่ยรอบคันเลยมีรอยขูดกระแทก
แล้วก็มีดินโครนติดรถอยู่เนี่ยค่ะคือร่องรอยของรถ
ตอนแรกที่เอาศพขึ้นมานะศพของประหลัดคมสรร
มีรอยเหมือนบาดแผลถูกกรีดถูกอะไรเต็มไปหมดเลย
ตำรวจสันนิษฐานว่าเอ๊ะหรือว่ากระจกบาดนะครับ
แต่มาตรวจดูอีกทีเอ้ามีรอยเหมือนเป็นรอยกระสุนด้วย
แต่อันนี้ต้องตรวจสอบให้ชัดเจนว่าใช่หรือเปล่านะฮะ
ในขณะที่จ่าเอกเกริกชัยพอให้ข้อมูลมาแล้ว
แต่เจ้าตัวยังคงยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับผู้ตายนะคะ

ประหลัดสองคนนี้มาตรวจพื้นที่ตั้งวงกินเหล้าดื่มเบียร์กัน
ก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะแล้วก็ขอตัวจะไปวัดพวง
มิตรก็เตือนแล้วว่าดึกแล้วน่าอันตราย
ก็เชื่อว่าอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่า

ตำรวจพาจ่าเอกเกริกชัยต้องไปชี้จุดกันก่อน

แล้วก็สูบบุหรี่แบบเรียกว่ามวลต่อมวลเลย

ตำรวจพยายามเค้นถามจ่าเอกเกริกชัยถึงความจริงว่า
เวลาช่วงที่หายไปเนี่ยกว่าเก้าชั่วโมง
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมาแจ้งเหตุช้า
สุดท้ายตำรวจก็ต้องปล่อยตัวจ่าเอกเกริกชัยกลับไปก่อนนะคะ
ความคืบหน้าทางคดีล่าสุดตำรวจบอกแบบนี้
เดี๋ยวต้องรอผลการตรวจชนสูตรจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เรื่องของการพบหัวกระสุนหรือร่องรอยถูกยิงเนี่ยพบหรือไม่
และเดี๋ยวต้องมีการสรุปประเด็นเรื่องนี้อีกครั้ง

คุณผู้ชมช่วยกันคิดตามแล้วช่วยกันลิสต์มาซิ
ว่าไอ้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเอ๊ะตรงไหนบ้าง

หนึ่งเลยคือเรื่องเงื่อนเวลาถูกไหม
เกิดเหตุสามทุ่มมาแจ้งตอนหกโมงเจ็ดโมงเช้าอันนี้หนึ่ง

คำว่าไปหลบเนี่ยหลบทำไมเหรอ

ฉันไม่จำเป็นต้องหลบแต่ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่

บาดแผลของคนตายมีบาดแผลตรงขมับฝั่งขวา

คนที่นั่งมาด้วยนั่งอยู่ฝั่งซ้าย

ใช้ปืนตอนไหนยิงอีท่าไหนยังไงหรือเปล่า
ใช่ถ้าเกิดแผลนั้นมันเป็นแผลจากการถูกยิงจริงนะ

ผมคือเอาเป็นคนเอาปืนยิงกระจกสามนัด

คุณผู้ชมฮะข่าวนี้เลยเป็นข่าวแบบสืบสวนเชิงลึกนะฮะ
เราจะต้องตามกันต่อการเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำนะฮะ
แล้วก็ทั้งคู่เป็นประหลัดด้วยกันนะ

อีกคนเป็นประหลัดฝ่ายทะเบียนที่เสียชีวิตลงไปนะฮะ
คือทางญาติก็ยังไม่เชื่อเลยไม่ปักใจ
เชื่อว่าจะเป็นแค่รถตกลงไปจมน้ำและทำให้จมน้ำตาย

ตอนจังหวะตอนช่วงเกิดเหตุแล้วบอกไปหลบในป่า

ต้องมีอะไรเกิดขึ้นมีคนพยายามจะทำร้ายเราถูกไหม